แก๊งทวงหนี้นอกระบบเนี่ยเวลาทวงหนี้เขาก็ใช้วิธีนอกระบบกันทั้งนั้น
แล้วนี่โหดจริงคุณผู้ชมที่สุราธานี
แก๊งทวงหนี้บุกไปบ้านของพ่อค้าทุเรียนนะ
เอาปืนยิงเจ็ดนัดรัวยิงจนเสียชีวิตเลยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่แหละฮะพฤติการของกลุ่มที่มาทวงหนี้ครับ
ตอนแรกเนี่ยเป็นกระบะขับเข้ามาก่อนนะ
เป็นกระบะที่ขับเข้ามาแล้วก็มีคนนั่งโดยสารอยู่ในนั้นสี่คน
เป็นผู้ชายสี่คนเป็นผู้หญิงสองคนมีทั้งกระบะสีขาวแล้วก็ฟอร์จูเนอร์สีแดงครับ
ส่วนนี้เป็นภาพวงจรปิดของบ้านพักในหมู่เก้าอำเภอท่าชนะของนายธนงศักดิ์พ่อค้าทุเรียนนี่แหละ
นี่มาละ เออมาแต่เช้าเลยอะคุณผู้ชม เก้าโมงกว่านะฮะ
มีทั้งชายหญิงเข้ามาในบ้านแล้วก็ตอนแรกยังไม่ได้ยิงก่อน
มีการทะเลาะวิวาทก่อน มีปากเสียงกันก่อนครับ ครับ
นำมาซึ่งเสียงปืนดังขึ้น แล้วนายธนงศักดิ์คนเป็นเจ้าของบ้านและเป็นพ่อค้าทุเรียน
โดนยิงเสียชีวิตครับ ก่อนหน้านั้นสิบนาทีที่จะเห็นฟอร์จูเนอร์ของผู้ก่อเหตุขับเลี้ยวเข้ามา
แล้วคนที่มาเนี่ยก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายก็จับภาพไว้ได้ครบทุกคนเลยครับ
คาดว่า รถของผู้ก่อเหตุพอก่อเหตุปุ๊บก็ใช้ถนนสายสี่สิบเอ็ดขาล่องใต้มุ่งหน้าไปจังหวัดตรัง
คนงานในบ้านที่เกิดเหตุให้การว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฟอร์จูเนอร์แดงกับกระบะขาวขับเข้ามา
ทั้งหกคนก็คือชายสี่หญิงสองเนี่ยตามหานายธนงศักดิ์เจ้าของบ้าน
คุยกันเรื่องเงินสามล้านบาทครับแล้วก็มีปากเสียงจนธนงศักดิ์โดนยิงไป
เพราะในคลิปตอนก่อนที่จะถูกยิงนะเห็นไปนั่งคุยกันอยู่เลยนะฮะ
ใช่ฮะตอนแรกยังนั่งคุยกันอยู่ดีสุดท้ายเอาปืนยิงเลย
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้มีความคืบหน้าคุณผู้ชมฮะคืออย่างนี้
ตำรวจสภท่าชนะเนี่ยไปตรวจสอบอุบัติเหตุเป็นกระบะเสียหลักที่ตกข้างทางบนถนนสาย สี่สิบเอ็ด หมู่ หก อำเภอท่าฉาง
เป็นกระบะสีขาวที่มาบ้านนายธนงศักดิ์นั่นแหละคุณผู้ชมช่วงเช้านะ
แล้วสวมทะเบียนครับจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นทะเบียนปลอม
ในกระบะเนี่ยมีคนเจ็บหนึ่งคนคือนายจิรศักดิ์ทองเกลี้ยงเป็นชาวนครศรีธรรมราชครับ
ขาหักเลยนะโอ้โหเจ็บหนักเลยคุณผู้ชมโดนนำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ไปยิงในธนงศักดิ์นี่แหละ

พอสอบสวนนายเจรศักดิ์ก็ให้การภาคเศษครับ
คือยอมรับว่าไปบ้านนายธนงศักดิ์จริง
แต่ไม่ได้ลงมือยิงนะนี่รับครึ่งไม่รับครึ่งครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยพวกเขาก็แยกย้ายกันหลบหนีไป
ตัวจีรศักดิ์ขับรถมากับเพื่อนอีกคนนึงแต่มาประสบอุบัติเหตุ
อ้าวจิรศักดิ์แล้วเพื่อนน่ะเพื่อนอยู่ไหนอะ
เพื่อนหนีผมไปแล้วครับทิ้งทิ้งผมไว้เนี่ย
ตำรวจก็เลยสั่งอายัดตัวเจรศักดิ์ไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวจะขยายผลไปยังกลุ่มที่เหลือครับ
โดยคดีนี้มีพยานให้ข้อมูลว่า
กลุ่มผู้ก่อเหตุซึ่งมีเจรศักดิ์เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ย

ตามจังหวัดตรังกระบี่แล้วก็สุราษฎร์ธานี
ซึ่งผู้ตายก็คือธนงศักดิ์เคยกู้เงินจากกลุ่มนี้

เชื่อว่าน่าจะเป็นปมที่เป็นสาเหตุ
ทำให้นายธนงศักดิ์โดนยิงเสียชีวิตครับ

แต่วันนี้น่าจะเพียกันไม่ลงค่ะ
เคลียร์กันแต่วันนี้น่าจะเคลียร์กันไม่ลงค่ะ คุณผู้ชมฮะพ่อของผู้ตายก็คือพ่อของคุณธนงศักดิ์เนี่ย
เขาบอกว่าตัวลูกชายทำธุรกิจ
เหมาทุเรียนส่งขายลงมาเป็นสิบปีแล้วนะ

น่าจะลงมือด้วยเหตุผลอื่นมากกว่านะครับ

มีปมปัจจัยอะไรนะคะที่มาก่อเหตุแบบนี้

ตามไปรวบตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เหลือด้วยนะครับ อืมครับ